มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองสิบสามกรกฎาคมมาค่ะแถวแถวบางบัวทองนนทบุรีมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชายอยู่แค่เนี่ยอายุแค่สิบสี่อะ เขาทำรายงานจนดึกก็เลยออกมาจากร้านสะดวกซื้อตอนดึกเขาหิวไปหาซื้อ ครับ

ก็วิ่งเอามือกุมบาดแผลไปขอความช่วยเหลือกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ นี่พนักงานก็แจ้งพ่อของเด็กแล้วก็โทรเรียก
หนึ่งหกหกเก้า นำตัวส่งโรงพยาบาลภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตามนี้เลยเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
ที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะนี่ค่ะคือหลังก่อเหตุเนี่ย
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็ออกไปที่ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ผ่านที่พักผู้โดยสารใต้สะพานลอยนะคะ
มีผู้ชายสูงอายุสองคนนั่งแล้วก็นอนกันอยู่คนร้ายขี่รถเลยไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูนะ แล้วขี่ย้อนกลับมาอีกนะคะ
ชิงกระเป๋า นี่ค่ะคือชายสูงอายุเขาขัดขืนนะ
เขาอยู่กันสองคนเขาวิ่งหนีไปได้คนนึง
เหลือนายนิพนธ์สินสุขอายุห้าสิบสองอะค่ะเป็นพนักงานเทศบาลเมืองบางบัวทอง
นี่ คนร้ายลากตัวนายนิพนธ์ไปริมถนนนะ
เอามีดทั้งฟัน ทั้งแทง แล้วเอากระเป๋าเข้าไปอะ
คนนึงวิ่งหนีไป เหลือนายนิพนธ์อยู่คนนึง
โดนแทงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาอายุตั้งห้าสิบสองแล้วนะ
ครับเขาอยู่คนเดียวเนี่ยตัวเองคนร้ายมากันสองคนอะ
แล้วก่อเหตุไปแล้วกับเด็กอายุสิบสี่รอบนึงมาก่อเหตุกับคนอายุเยอะอีกรอบนึง
เด็กทั้งคนแก่ไม่เว้นนี่ค่ะ พอได้กระเป๋าของเขาก็หนีไป
เหตุการณ์นี้นะคะเด็กชายวัยสิบสี่เนี่ยเขาถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดลำไส้
แผลที่ชายโครงซ้ายนะคะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังอยู่ในไอซียูเพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนนายนิพนธ์เนี่ยนะคะถูกมีดฟันเส้นเอ็นที่มือซ้ายขาดเลยนะคะ
ก็ต้องผ่าตัดเหมือนกันผู้เสียหายสองรายค่ะ
สินที่คนร้ายได้ไปของเด็กผู้ชายอายุสิบสี่
มีเงินอยู่ร้อยเดียวยังไปเอาของเขานะคะเนี่ยคนร้ายเอาเงินน้องไปร้อยหนึ่ง
ส่วนทรัพย์สินในกระเป๋าของนายนิพนธ์มีเงินสดอยู่ สองถึงสามพัน บาทค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์
รับจ้างหน้าหมู่บ้านในภาคภูมิเต็งเจริญเขาก็บอกว่าเมื่อคืนคนร้าย
ไม่ได้ก่อเหตุแค่สองครั้งนะคะเขาบอกว่าจริงจริงแล้วช่วงทุ่มหนึ่ง
ที่หน้าร้านอาหารที่ชื่อสหรัฐก็มีวัยรุ่นสองคนถูกทำร้ายจะชิงทรัพย์เหมือนกันค่ะ
หน้าสหรัฐก่อนแล้วหนึ่งจุด และเด็กก็วิ่งมามาอยู่ที่วินเนี่ยนะครับ
ก็คือเขาสู้ไม่ได้สามต่อสองแล้วมีอาวุธ
เด็กนะครับกับคนโตก็สู้ไม่ได้ก็ มา มาขอความช่วยเหลือที่ตรงนี้ใช่
กี่คนนะคะที่มานั่งช็อป

สองคน มาถึงแล้วก็บอกว่า ใช่ครับเขา
โดนจี้มาโดนจี้มาแต่เขาหนีทัน

บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางของคนร้ายนะคะ
เพื่อที่จะหาหลักฐานยืนยันว่าคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนี่นะคะ
คือภาพมันก็ค่อนข้างจะชัดรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้เนี่ยค่ะ
ภาพทะเบียนรถมันไม่ชัดครับคนขี่ใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ
หมวกกันน็อกคนซ้อนท้ายใส่เสื้อคลุมสีดำใส่หมวกแก๊ปค่ะ
แต่ก่อเหตุแบบนี้โอ้โหมันอุกอาจมากจริงนะคะ
คนในพื้นที่เขาก็หวาดภาวะกันไปหมดนะคะหลังจากก่อเหตุแรกกับเด็กอายุสิบสี่
สามนาทีเองไปก่อเหตุซ้ำกับผู้ชายอายุห้าสิบสองดูสิคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าแต่ตำรวจบอกว่า
ขอเวลาแป๊บเดียวไม่นานแป๊บเดียวจับได้แน่ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ ครับ